คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างเปลี่ยนเรื่องกันบ้าง
พาไปดูหนุ่มคนนี้เขาสู้ชีวิตจริงเจอโควิดเขาไม่ท้อไม่ถอย
คิดสูตรอาหารขึ้นมาสุดท้ายไปเจอสูตรนี้ค่ะ
ไก่อบโอ่งหางหมูอบโอ่งอยู่ในโอ่งนี้ค่ะ
แล้วกลิ่นเนี่ยนะคุณ หอมฟุ้งไปหมดเลยอะ
ใครมาก็ต้องแวะชมแวะซื้อกันนะคะ
โอ่งใบนี้ค่ะตั้งอยู่ถนนเลียบคลองชลประทานขาออกเชียงใหม่สันป่าตอง
ที่บ้านโรงวัวนะคะตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
โอ่งลายมังกรตั้งอยู่ริมถนนแล้วส่งกลิ่นสมุนไพร
ออกมาหอมอบอวนไปหมด ป้ายนะคะเขาติดไว้แบบนี้
ไก่อบโอ่งหางหมูอบโอ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ
หลายคนเนี่ยนะขับผ่านไม่ได้ต้องหยุดไปซื้อลองชิม
เจ้าของร้านเนี่ยอารมณ์ดีดีค่ะชื่อนายจักรพงศ์สุวรรณกุล
ไปเจอเขากำลังทำไก่อยู่เลยนะคะไก่อบโอ่งด้วยเตาถ่าน
กลิ่นไม่ต้องบอกสมุนไพรนานาชนิดลอยเข้ามาเตะจมูก
เนื้อไก่นุ่มละมุนลิ้นพร้อมกับข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ที่กำลังร้อนทานคู่กับไก่อบโอ่งแสนอร่อย
คนกินเขาบอกมาแบบนี้ค่ะส่วนใครใส่แคบหมูนะคะ
มาเจอหางหมูอบโอ่งนี่เขาบอกโอ้โหอร่อยไม่แพ้กัน
มันเป็นไรฮางหมูนี่เดี๋ยวพาไปดูนี้ไงนี่ไง
เขาบอกต้องทานกับน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มแซ่บเวอร์เลยอะ
ฟินมากๆเลยใครได้ชิมเนี่ยนะคะ

เขาบอกค่ะตอนแรกเนี่ยเขาขายไก่ทอดก่อน
แต่โควิดระบาดชีวิตย่ำแย่ค่ะ
ก็ต้องอาศัยเงินช่วยเหลือจากรัฐ
มาลงทุนเปลี่ยนจากไก่ทอดมาทำไก่อบโอ่งแทน
ชนิดลองผิดลองถูกอยู่หลายรสชาติเหมือนกัน
สุดท้ายได้รสชาติที่นุ่มหอมอร่อย
สมุนไพรธรรมชาติก็เลยยอดขายดีขึ้นมากค่ะ ครับ
เขายังเสริมหางหมูอบโอ่งเข้ามาอีก
โอ้โหหลายคนไม่เคยเห็นเรายังไม่เคยเห็นเลยอะ

ก็เลยอยากลองซื้อลูกค้าเห็นอยากชิมพอชิมแล้วโอ้โหอร่อย
ราคาไก่อบโอ่งเนี่ยตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ

หางหมูอบโอ่งไม่แพงเลย
หางนึงเนี่ยนะ สี่สิบถึงหกสิบ บาท แล้วแต่ขนาดนะคะใครสนใจอยากลิ้มลองโทรไปซื้อ
ที่หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนี่เลย